ไม่รู้เขาหลอนอะไรแต่เพื่อนบอกว่า
ชอบมีพฤติกรรมหาเรื่องคนอื่นไปทั่วพูดจาคนเดียว
แต่ล่าสุดมันไม่จบแค่หาเรื่องเฉยค่ะ
เพราะเขาเอามีดไปปาดคอรอปภคนนึง

อู่ซ่อมรถไฟมหาชัยที่อำเภอเมืองสมุทรสาครเลยค่ะ

นายคำสอนสารวัลวัยห้าสิบปีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่คอเนี่ยถูกมีดฟันเป็นแผลลึกเกือบขาด
เพื่อนคนงานบอกว่าคนก่อเหตุชื่อเอกชัยพุ่มพลึกอายุสามสิบห้าปี
เป็นลูกจ้างชั่วคราวของอู่ซ่อมรถไฟนี่แหละ
จริงนายเอกชัยเมื่อก่อนนิสัยดีนะแต่ช่วงสามปีหลังไม่รู้เป็นอะไร
อยู่ก็หลอนชอบพูดคนเดียวแล้วก็ด่าทอเพื่อนร่วมงานประจำเลย
ที่ผ่านมาผู้ตายกับนายเอกชัยเนี่ยไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลย
แต่วันเกิดเหตุนายคำสอนกำลังเดินตรวจความปลอดภัยบริเวณบ้านพักคนงานอยู่ดี
นายเอกชัยหลอนอะไรไม่รู้วิ่งมาฟันคอเขาตายตรงนั้นเลยอะค่ะ
แล้วไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะเห็นภาพเนี่ยเสื้อเหลืองเนี่ยคือนายเอกชัย
เดินถือมีดกวัดแกว่งมีดยาวเฟ้ยเลยค่ะเดินไปเดินมาก่อนที่จะสุดท้ายแล้วไปก่อเหตุกับนายคำสอนจนเสียชีวิต
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะตำรวจกระจายกำลังหาตัวกันอยู่ค่ะ
อืมอันนี้เป็นความหลอนที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เลยทำให้เกิดเหตุนี้